กลับมารอบนี้นี่โอ้โหฮือฮากันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ทั้งสวยทั้งรวยเลยสำหรับแม่ใบเตยสุธีวันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
รอบนี้ปังมากจะปังยังไงไปติดตามกันค่ะกับช่วง
จอแจ๊ริมจอ

เจาะแจ๊ริมจอ
ซีดปากกับแฟชั่นเซ็ตนี้ของแม่ใบเตยมากค่ะ
ก็เนี่ยเล่นหอบแบรนด์ดังมาล้นช็อปขนาดนี้
สวยและรวยมากของจริง
ละลานตามากแม่
อะมาส่องเสื้อผ้าแต่ละชุดกัน
ต่อ แซ่บสั้นหั่นสุดซอยไปเลย
ส่วนเว้าส่วนโค้งแม่สิบสิบสิบไม่หัก
นี่ขนาดลูกหนึ่งยังตะลึงไม่ไหว
สักมากสักมากนี่สิแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ไงล่ะ คัมแบ็คทั้งทีก็แซ่บสุดติ่งไปเลยสิแม่จ๋า

ไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูใบเตย